เด็กหญิงวัยหนึ่งขวบสิบเอ็ดเดือน
ที่หายตัวไปออกไปจากบ้าน
คือณตอนนี้ยังคงตามหากันอยู่
แล้วก็เมื่อเช้ามีข่าวคืบหน้ามาด้วย
ใช่นะครับประเด็นนี้ถือว่าเป็นประเด็นใหญ่

ลักษณะการหายตัวไปของเด็กคนนี้

แล้วก็สภาพแวดล้อมต่างคล้ายกันหมดเลยนะครับ
ความคืบหน้าสำหรับคดีใหญ่คดีนี้

หายตัวไปตั้งแต่วันที่ห้ากันยายน

ซึ่งทางพ่อและแม่ของน้องจีน่าก็สงสัย

แล้วก็มีความสนิทสนมคุ้นเคยกับครอบครัวนี้
สามารถที่จะอุ้มน้องจีน่า

เคยให้อุ้มเล่นโดยที่น้องจีน่านั้น

น้องจีน่ามีข้อสงสัยว่า

นายอาผะแถวบ้าน

นายอาผะเป็นผู้ต้องสงสัยหรือเปล่า

พี่ชายของน้องจีน่าก็คือน้องจูเนียร์

บอกพ่อ ว่าปู่จ้อเนี่ย

ภาษาอาขาเนี่ยแปลว่าผู้สูงอายุ

นั่นก็หมายถึงนายอาผะ
เพราะน้องจูเนียเรียกนายอาผะว่าปู่จ้อ

ดังนั้นจึงกลายเป็นคนต้องสงสัย

ของน้องจีน่า

ตำรวจก็มีการสอบปากคำอย่างต่อเนื่องนะคุณนะ สอบปากคำ
อย่างต่อเนื่องเมื่อคืนนี้เค้นสอบกันหลายชั่วโมงตลอดทั้งคืนครับจนกลางดึก
ผ่านมานะครับปรากฏว่านายอาผะ
อมรับสารภาพแบบนี้

บอกให้อุ้มน้องจีน่าไปสังเวย

ห่างจากบ้านของน้องจีน่าเนี่ย

ก็อุ้มน้องจีน่าแล้ววางไว้ส่งไว้ตรงนั้น

โดยที่ไม่ได้พาน้องจีน่าลงมาด้วย

ทีนี้ครับพอเค้นสอบปากคำ

รับสาภาพแบบนี้แล้วนะครับ ปฏิบัติการตั้งแต่เช้าตรู่วันนี้นะฮะพลตำรวจตรีพิสิทธิ์จีรนันตสินผู้บัง
คับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ พันตำรวจเอกสุคนศรีอรุณรองผู้บังคับการตำรวจ
นายอัธวุฒิพึ่งเนียมนายอำเภอแม่แตง

ลงพื้นที่ในการติดตามสถานการณ์

สงสัยเนี่ยขึ้นดอยทันทีนะครับเพื่อที่จะไปชี้จุด
จากการที่เขาเปิดปากสาภาพว่าเขาเอาน้องจีน่าเนี่ย
ไปทิ้งให้เจ้าป่าเจ้าเขานะครับไปอุ้มสังเวยไว้
ที่ปากถ้ำบนดอยห่างจากบ้านจีน่าสามกิโลเมตร
ทีนี้ทางเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายนะฮะระดมกำลังในการปูพรมค้นหาเลยล่ะครับ
ค้นหาเป็นการเร่งด่วนเพราะว่าถ้าผ่านมาถึงวันนี้นะคุณ
ถือว่าวันที่สามแล้ว ที่นายอาผะเนี่ย ใช่ค่ะ
พาน้องจีน่าขึ้นไปปล่อยบนดอย นะฮะตั้งแต่วันที่ห้ากันยายน
ช่วงเวลาสักประมาณหกโมงเย็นนะฮะจนกระทั่งถึงวันนี้วันนี้
วันที่ แปด กันยายนแล้วนะครับ โดยผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่
มอบหมายให้พันธ์ตำรวจเอกสุคลศรีอรุณรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยนะฮะ
เป็นผู้บัญชาการในการค้นหาน้องจีน่าแล้วก็ให้พ่อของน้องจีน่าเนี่ย
นำหน้าพาเดินขึ้นดอยท่ามกลางสื่อมวลชนจำนวนมากนะครับ
มีรายงานนะฮะว่าช่วงบ่ายวันนี้นะครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ย
จะได้ลงพื้นที่เพื่อติดตามความคืบหน้าในการค้นหาของคดีนี้ด้วยตนเองเลยนะครับ
ทีนี้เราก็ต้องดูนะข้อพิรุษข้อสงสัยและที่มาที่ไป
ที่ทำให้เกิดการควบคุมตัวนายอาผะ
และนายอาผะกลายเป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัยที่สำคัญ
จนกระทั่งนายอาผะเปิดปากรับสาภาพนะครับ

คือเป็นตัวละครที่อยู่ในข่าวมาตั้งแต่แรกที่เป็นข่าวแล้วนะคะ
ดังนั้นเดี๋ยวเราไปไล่เลียงไปย้อนดูกันหน่อยค่ะ
ถ้าเกิดว่าย้อนไปคือตัวน้องจีน่าเนี่ยหายไปตั้งแต่เย็นของวันที่ห้ากันยาใช่ไหม
เมื่อวันที่หกกันยาคือแปลว่าหลังจากน้องหายไปหนึ่งวัน
คุณพ่อมีการให้สัมภาษณ์กับนักข่าว
แล้วพ่อก็เล่าให้ฟังบอกว่าย่าทางฝั่งแม่ของน้องจีน่าเนี่ยนะโทรมาหาแล้วก็บอกว่าไปสอบถามหมอผีคนนึงที่บ้านแกน้อยที่ตำบลเมืองนะอำเภอเชียงดาวที่จังหวัดเชียงใหม่หมอผีอะบอกบอกว่าน้องจีน่า
ยังมีชีวิตอยู่แล้วก็ถูกผู้ชายคนนึงเนี่ยลักพาตัวไป
โดยพาซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ออกไปแล้วก็เอาตัวน้องจีน่าไปซ่อน
จะเอาตัวเด็กไปขายให้กับคนที่มากับรถกระบะ
โดยคนที่ลักพาตัวเนี่ยนะเป็นคนในหมู่บ้าน
ที่มาเที่ยวหาที่บ้านหลายครั้งแล้วก็คลุกคลีกับน้องจีน่า
ทีนี้พอหมอผีพูดมาแบบนี้พ่อมานึกดู
เหลือแค่คนเดียวที่พ่อนึกออกลักษณะตรงกับที่หมอผีบอก
ก็คือนายอาผะหรือว่านายเสี่ยวนี่แหละค่ะ
พ่อของน้องจีน่าก็เลยเอาข้อมูลนี้บอกกับตำรวจด้วย
แต่นอกจากข้อมูลจากหมอผีที่พ่อน้องจีน่าสงสัยนายอาผะแล้วนะครับ
มันยังมีข้อมูลที่พ่อและแม่ของน้องจีน่าหวนคิดไปถึงวันที่ห้ากันยายนช่วงเย็น
คือพ่อและแม่ของน้องจีน่าเปิดเผยออกมาแบบนี้นะครับ
ว่าในช่วงเย็นของวันที่ห้ากันยายนสักเวลาประมาณหกโมงกว่าหกโมงเย็น
คือน้องจีน่าเล่นอยู่กับพี่ชายก็คือน้องจูเนียนะครับอยู่บริเวณหน้าบ้านนะครับ
โดยจูเนียกำลังเล่นของเล่นอยู่เล่นรถของเล่น
ส่วนน้องจีน่าเล่นกับแมวอยู่อยู่หน้าบ้านกันสองคน
และจากนั้นเวลาสักประมาณหกโมงสี่สิบห้านาทีช่วงเย็น
พ่อกับแม่ก็บอกให้ลูกลูกทั้งสองนะนำแมวไปเก็บ
ส่วนน้องจูเนียก็ยังเล่นรถของเล่นอยู่หน้าบ้าน
หลังจากนั้นไม่ถึงห้านาทีนะครับพ่อก็ตะโกนบอกลูกให้มาล้างมือ
เตรียมกินข้าวกินปลาซะนะฮะแล้วก็เดินออกไปที่หน้าประตู
ปรากฏพบเฉพาะน้องจูเนียนั่งเล่นอยู่คนเดียวคุณ
ไม่เจอน้องจีน่าแล้วนะก็เลยถามจูเนียจูเนียลูก
จีน่าหายไปไหน ปรากฏว่าจูเนียเนี่ยเด็กสี่ห้าขวบเนี่ยนะครับ
ซึ่งเป็นพี่น้องจีน่าบอกกับพ่อแม่ว่าอะไรรู้ไหมครับ
บอกว่าปู่มารับไป ซึ่งก็หมายถึงนายอาผะหรือนายเสี่ยวนะฮะ
เพราะว่าน้องจูเนียจะเรียกนายอาผะว่าปู่จ้อ
ซึ่งเป็นภาษาอาข่าอย่างที่บอกไปแปลว่าผู้สูงอายุหรือว่าแปลว่าปู่เนี่ยนะครับ
และหลังจากนั้นน้องจูเนียก็ถูกตี
เพราะว่าพ่อและแม่บอกทำไมปล่อยจีน่าปล่อยน้องสาวไปกับคนอื่น
ก็เลยรีบวิ่งออกไปดูถนนหน้าบ้านไม่เห็นร่องลอยของลูกสาวแล้ว
ได้ยินแต่เสียงรถจักรยานยนต์หนึ่งคันขับอยู่ตรงถนน
แล้วก็มีหมาเห่าเสียงดัง

ที่แม่ได้ยินพยายามวิ่งตามรถไปแต่แม่ก็ไม่ได้เห็น
เออนะครับนี่คือสิ่งที่แม่บอกนะครับ
ส่วนสิ่งที่ผู้เป็นพ่อเนี่ยบอกข้อสงสัยข้อพิรุธ เกี่ยวกับนายอาผะ
ก็คือผู้เป็นพ่อบอกว่าช่วงเวลาก่อนที่เขาจะเข้าบ้าน
ก่อน สิบแปดนาฬิกากว่าเนี่ยนะ
คือพ่อเอาขยะจะไปทิ้งที่กองขยะ

มันเป็นกองขยะใหม่ที่ทางชุมชนจัดสถานที่ไว้
และพ่อก็สวนทางกับนายอาผะ ที่ขี่รถจักรยานยนต์พอดี
ใช่ค่ะยังถามนายอาผะอยู่เลย
ว่าจุดที่ทิ้งขยะใหม่ที่หมู่บ้านอยู่ตรงไหน
นายอาผะยังตอบพ่ออยู่เลยบอกว่าไม่รู้
หลังจากนั้นนายอาผะก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาทางบ้านของน้องจีน่า
ส่วนคุณพ่อขี่มอเตอร์ไซค์เพื่อที่จะไปทิ้งขยะ

อันนี้เป็นสิ่งข้อมูลที่คุณพ่อคุณแม่บอกมา
ใช่แล้วพอคุณพ่อกลับมาจากทิ้งขยะแล้วนะฮะ
นี่กองขยะตรงนี้นะฮะพ่อก็กลับบ้าน
แล้วก็ยังเห็นทั้งจีน่าเห็นทั้งจูเนียเล่นอยู่หน้าบ้าน
อย่างที่ผมเล่าให้ฟังไปว่าจีน่าเล่นแมว
แล้วก็น้องจูเนียเล่นรถของเล่นอยู่หน้าบ้าน
และหลังจากนั้นนะฮะก็เป็นเหตุการณ์อย่างที่เล่า
ว่าจูเนียกับจีน่าเล่นหน้าบ้านแล้วสักพักหนึ่งจีน่าหายไป
และจูเนียผู้เป็นพี่ชายก็บอกว่าปู่พาไป
ก็คือปู่จ้อหรือว่านายอาผะนั่นเองนะครับ
นี่เป็นข้อมูลทั้งหมดเมื่อพ่อกับแม่เรียบเรียงเรื่องราว
รวมถึงเรื่องราวการทำนายจากหมอผี

ตำรวจก็ต้องควบคุมนายอาผะแล้วไปสอบปากคำ
กระทั่งเมื่อคืนเค้นสอบปากคำอย่างหนัก
แล้วนายอาผะก็รับสารภาพ
ใช่ค่ะแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าย้อนไปก่อนที่จะเค้นเมื่อคืนเนี่ยนะ
เจ้าหน้าที่เขาก็ทำงานเขาก็มีการไปที่บ้านของนายอาผะ

ตอนสักประมาณสี่โมงเย็นไปตะโกนเรียกอยู่หน้าบ้านครับ

ท้ายที่สุดเข้าไปเจอลูกเป็นลูกเลี้ยงของนายอาผะ
คือในไม้เดี๋ยวดูภาพตอนเข้าไปนะ
ลูกของนายอาผะลูกเลี้ยงเนี่ยนะนอนอยู่ในบ้าน

ท่าทีก็เหมือนกับมีพิรุษพูดจากลับไปกลับมา
พยายามถามนะว่าตัวพ่อนายอาผะอยู่ไหน

คือบอกแค่ว่าไม่รู้รู้แค่ว่าออกไปเมื่อเช้า
ทีนี้พ่อน้องจีน่าพยายามถามหาไง
เพราะว่ามีชาวบ้านบอกว่าเห็นว่านายอาผะกลับเข้ามาบ้าน
ตอนประมาณแปดโมงเช้าหลังจากนั้นก็ออกไป
ซึ่งมารู้ว่าออกไปเนี่ยคือเอารถ มอเตอร์ไซค์เนี่ยนะไปปะยางนอกพื้นที่
ทีนี้ค่ะสิ่งที่สิ่งที่ได้ข้อมูลมาเนี่ย

ทุกครั้งนายอภะไม่เคยออกไปปะยางนอกหมู่บ้าน
แล้วระหว่างที่สอบถามในไม้ลูกเลี้ยงของนายอาภา
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะเสื้อสีเหลืองนี้คือในไม้
ดูท่าทีของนายไม้ว่าเป็นยังไงค่ะ
ผมเรียกเขาไอ้เซลล์เพราะเป็นเพื่อนกัน

ความใกล้ชิดนี่คือยังไงมาเที่ยวบ่อยไหมมาเที่ยว

จีน่าคุ้นคุ้นเคยไหมฮะ
คุ้นเคยครับแต่ไม่ให้อุ้มนะลูกสาวผมนี่ไม่ให้อุ้มนะ

ครับจะร้องไห้แต่คนนี้เล่นได้อะไรได้
สงสัยบ้านนั้นเพราะว่าอะไรหายตัวไป
ก็เมียผมก็สงสัยคนนี้เพราะว่ามาบ้านผมแล้วก็สนิทสนมกับลูกลูกผม

อย่างที่เมียเขาบอกว่าไม่อยู่คือไปปะยางพ่อตั้งข้อสังเกตว่ายังไง
ผมสังเกตว่าอย่างนี้ที่หมู่บ้านมีป่ายางอยู่มีอยู่สองคนช่างสองคน

แล้วตอนนี้เขาไปปะแถวบางกว้าง
ทำไมต้องไปทำไมครับครับเราขี่ไปลำบากไหมรถเครื่อง
ใช่แล้วก็มีการช็อตที่โตเถียงกับพ่อ
พ่อสุริยะพ่อของน้องจีน่าด้วยค่ะ
ไม่มีไม่เป็นไรคุณผู้ชมทีนี้ไล่ไทม์ไลน์ให้ฟังก่อน
อันนี้เป็นเหตุการณ์ตั้งแต่ตอนประมาณสี่โมง
ที่ตำรวจไปที่บ้านของนายอาผะนะคะ

ตำรวจก็เอาตัวนายอาผะมาสอบอีก
สอบกับพันธุ์ตำรวจเอกสุคลศรีอรุณ
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่

เราเคยนำเสนอไปแล้วว่านายอาผะพูดไทยไม่ได้
จะต้องมีล่ามคอยแปลให้
ทีนี้นายอาผะก็ยังให้การแบบวกวนอยู่อะค่ะ

เราเคยเล่าข่าวไปว่านายอาผะปฏิเสธใช่ไหม

แล้วตอนนั้นพ่อกับแม่น้องจีน่านั่งฟังอยู่ด้วย

ไม่จริงนายอาผะเคยอุ้มน้องจีน่า

ตอนที่พ่อกับแม่น้องจีน่าค้าน
บอกว่าอ๋อเออก็เมื่อก่อนเคยไปหา

แต่ช่วงหลังนายอาผะไม่ได้ไปที่บ้านน้องจีน่านานแล้ว
น้องจีน่าก็เลยไม่ยอมไม่คุ้นแล้วก็ไม่ให้อุ้ม
นะคะ เคยอุ้มเด็กไหมเคยอุ้มน้องจีน่า เคยอุ้มไหม เคยอุ้มจะทำไมจะไม่เคยอุ้ม เคยอุ้มเด็กคนนี้ไหมเคยอุ้มเด็กน้องจีน่า อะของคือเลยกูนี่กูตาจอยสเวมู。
เมื่อก่อนเมื่อก่อนที่

แกเห็นแกบอกว่าเมื่อก่อน

เคยไปเล่นที่บ้านแต่หลังๆมัน

ก็เลยเด็กเด็กเด็กก็เลยไม่เห็นแกนานก็เลยไม่ให้อุ้ม ไม่ใช่อุ้มที่ไหนเขาก็กลับมาเนี่ยลูก กลับมาทุกครั้งเนาะ
กลับมาได้อยู่เนี่ยสองเดือนกว่า คือกลับมาแบบลูกเข้ามา ลูกเข้ามา แฟน

จะมาเล่นเด็กก่อนมาถึงปุ๊บจะมาเล่นเด็กจะมา คล้ายๆเราจะมาทำอาวุธเลย เออ
นี่นะครับนี่คือ วันที่นำตัวไปสอบปากคำ

เพราะว่าพ่อของน้องจีน่าแม่ของน้องจีน่า

ทีนี้ครับในวันที่เอาตัวมาสอบปากคำเนี่ย
หมวกลายพรางใส่เสื้อสีแดงใส่กางเกงขาสั้น
และ ถ้าคุณผู้ชมดูรองเท้า
คือนักข่าวของเราจับจุดสังเกตอยู่ที่รองเท้า
นี่ค่ะอันนี้เป็นรองเท้าที่สำหรับใส่เดินขึ้นเขา
แต่ทีนี้นายอาผะนะบอกกับเจ้าหน้าที่
ว่าเพิ่งไปปะยางในเมืองมา
ทีนี้ฟังมาถึงตรงนี้ก็เลยขมวดคิ้วนิดนึง
อ้าวไปปะยางในเมืองแล้วทำไมถึงใส่รองเท้าที่ใช้ขึ้นเขา
อันนี้เป็นสิ่งที่นักข่าวของเราก็จับสังเกตเป็นข้อพิรุษหนึ่ง
แต่อย่างที่บอกค่ะคือนายอาผะโดนเรียกตัวมาสอบแบบหลายรอบมาก
จนล่าสุดก็คือเมื่อคืนคือเค้นกันหนักเลย
ถึงจะเปิดปากสารภาพว่าเอาน้องจีน่าไปทิ้งไว้ที่ถ้ำ
เอาเป็นว่าอย่างไรก็ตามนะจะมีพิรุษตรงไหนก็ตามนะฮะ
แต่ท้ายที่สุดเขาเปิดปากรับสาภาพเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ค่ะ
ทีนี้ขั้นตอนที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือการตามหาตัวน้องจีน่า
ใช่ค่ะทีนี้อยากให้คุณผู้ชมอยู่กับข่าวเที่ยงไทยรัฐไปจนจบเลยนะ
เพราะว่าตอนนี้คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเราน่ะ
อยู่ที่บริเวณถ้ำที่จะไปชี้จุด
ดังนั้นเดี๋ยวถ้าเกิดอีกสักครู่นึงถ้าเกิดสัญญาณพร้อม
เดี๋ยวเราจะตัดให้ดูบรรยากาศสดที่ค้นหาน้องจีน่ากัน
ยังคงมีความหวังนะว่าน้องจีน่าจะมีชีวิตนะครับ
แม้ว่าถ้าจะถูกทิ้งไว้บนป่าบนเขาบนดอยหน้าถ้ำอะไรแบบนี้
ตั้งแต่วันที่ห้ากันยายนผ่านมาจะสามวันแล้วเนี่ยนะฮะ
แต่ว่าพ่อแม่ยังมีความหวังว่าลูกน้อยจะยังคงมีชีวิตอยู่นะครับ
รอติดตามในข่าวเที่ยงไทยรัฐของเรานะฮะ